หลอกน้องวัยสิบสองให้ผ่อนมือถือ
แล้วสุดท้ายเนี่ยสูญเงินไปสามหมื่นห้าพันกว่าบาท

เรื่องนี้มันมีความคืบหน้าด้วยแต่เล่าให้ฟังก่อน

ทางฝั่งคนขายเขาบอกว่าต้องเพิ่มยอดผ่อน

ต่อทีนี้ผ่อนมานานนะคุณ

หลอกไปเรื่อยจนน้องผ่อนไป สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท

ฝั่งนั้นเขาบอกว่าต้องเอามาให้อีกสี่พันแปด

ขโมยตังค์ปู่ย่ามาผ่อนตลอดเลย

งั้นเดี๋ยวเขาจะแจ้งความดำเนินคดีโรงพักไหนว่ามาเลย

สามหมื่นห้าสุดท้ายน้องก็เลยต้องยอมบอกปู่ย่า

เพราะนักข่าวของเราไปคุยกับคุณพ่อของน้อง

ปรากฏว่าน้าสาวของคนที่หลอกน้องเนี่ย
เขาติดต่อมาแล้วนะบอกว่าจะขอรับผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วคนที่ไปหลอกน้องอายุเท่าไหร่เองคุณ
สิบหกพ่อแม่แยกทางกันแล้วก็มาเปิดขายมือถือ
หลอกน้องแบบนี้น้าของคนที่หลอกน้องอะ
จะใช้เงินคืนสามหมื่นห้าพันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโอนเงินให้นะคะ
พ่อก็บอกว่าถ้าเกิดว่าได้เงินคืนลูกสาวทั้งหมด

พรุ่งนี้โอนตังคืน พรุ่งนี้โอนตังคืนกันแล้วนะฮะ